คุณผู้ชมมาดูปัญหานี้กันนิดนึง
ไม่ได้ปัญหาในกรุงเทพเป็นปัญหาในหลายพื้นที่
เรื่องสายไฟสายสื่อสารที่มันห้อยมาค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขานั่งกุมมืออยู่เลยนะคะ

เหมือนกับมันบาดข้อมือคล้ายกับจะขาดเลยนะ
ที่ข้อมือคุณผู้ชมมือซ้ายของเขา
ขาดเลยเหรอ ใช่ค่ะเขาอายุยี่สิบสามสัญชาติกินีค่ะ
กุมมือซ้ายอยู่กลางถนนเลือดอาบเลยนะคะ
กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายสองโมง
ซอยหลังค่ายติดกับประตูทางเข้าออกด้านหลังค่ายตากศิลป์นะคะ

ผู้ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ว่าเป็นสายสื่อสารนะคะแต่ไม่รู้ว่าสายอะไร
มันเกี่ยวเข้าที่ข้อมือด้านซ้าย
เลือดเต็มเลยนะคะรถล้มอะ
ข้อมือขาดอะครับแล้วก็มันมีสายห้อยอยู่ลงมาบนถนนนะคะ
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะสายแบบนี้คุณผู้ชมลองดู
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ทะเบียน
ล้มอยู่มีถุงพลอยหล่นอยู่นะคะ
ถุงพลอยทั้งหมดนี้เป็นของคนเจ็บอะค่ะ
เขาเป็นพ่อค้าพลอยอะนะ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยคุยกับเพื่อนคนเจ็บ
นายดูยาเต้อายุ๕๐

ยังไม่ได้ออกมาจากห้องผ่าตัดเลยนะคะ ครับ
กับชีวิตอะมันมันหายเรื่องเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยเครียดเลยทำอะไรก็เลยพาไปอย่างนั้น

แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบคะ

มือเขาขาดไปเลยเนี่ยยังไงดีคะ
อยากจะให้หน่วยงานเจ้าของบริษัท

มาช่วยดูแลรับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลด้วย
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีกำลังตรวจสอบนะคะ
ว่าสายต้นเหตุคือสายอะไรเป็นสายของบริษัทไหน
แล้วหลังจากนั้นจะมีการดำเนินคดีค่ะ
นี่ค่ะก็เดี๋ยวตำรวจจะดำเนินการให้ค่ะ